คราวนี้พาคุณผู้ชมไปดูงานศพของนักร้องนำวงดนตรีนะคะ
คือนักร้องนำคนนี้เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
ทีนี้เพื่อนร่วมวงเขาก็เลยมาจัดเป็นการเหมือนกับทั้งร้องทั้งเต้นนะคะ

นี่ค่ะนักร้องก็มาแดนเซอร์หรือว่าหางเครื่องก็มา
นี่เป็นบรรยากาศที่วัดบ้านรามตำบลท่าหลวงที่อำเภอท่าเรือ

เป็นงานชาปนกิจศพนายประสิทธิ์คงวิชัยอายุสี่สิบหกปี
ก็เป็นนักร้องนำลูกทุ่งย้อนยุควงดนตรีช่อมาลีมิวสิกค่ะ
ซึ่งนายประสิทธิ์เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วในงานสวดนะคะ
ก็จะมีการจัดแสดงทั้งนักร้องนำชายมีสาวแดนเซอร์
เป็นการเหมือนจัดคอนเสิร์ตนะคะคุณผู้ชม

ใช่เพื่อร่วมไว้อาลัยส่งดวงวิญญาณของนายประสิทธิ์นะคะ
ทีมงานของวงดนตรีช่อมาลีมิวสิกเนี่ยก็ร่วมกันร้องเพลง
งกระต่ายอ้อนจันทร์ของกระต่ายขาวดาวรุ่ง
เพลงรอสัญญาใจของมดรังสิมัน
แล้วก็มีการเปิดเสียงสดของนายประสิทธิ์นักร้องนำ
ที่เขาเคยบันทึกเสียงไว้ก่อนจะเสียชีวิต
เพลงนี้ค่ะคาถามหานิยม

ก็เป็นเพลงที่นายประสิทธิ์ชื่นชอบนะคะ
โดยผู้จัดการผู้จัดการวงดนตรีช่อมาลีมิวสิก
อย่างนายนิรุธชูก้านก็เล่าให้ฟังค่ะ
ว่านายประสิทธิ์ผู้ตายก่อตั้งวงดนตรีช่อมาลี
ด้วยกันมายาวนานสิบห้าปี
แล้วก็การจากไปของนายประสิทธิ์ก็เลยทำให้ทีมงาน
วงดนตรี เนี่ยรู้สึกเสียใจ ก็เลยคิดกันว่าเจ้า อาวาสวัดบ้านลาน
นายประสิทธิ์เป็นคนที่รักในการร้องเพลง
รักในเสียงเพลงรักในเสียงดนตรี
เพราะฉะนั้นจะทำยังไงดีเพื่อเป็นการไว้อะไร
แล้วก็ส่งดวงวิญญาณของผู้ตายไปสู่สุขติ
ทีมงานเอ่ยแดนเซอร์เอ่ยเขาก็ประชุมหารือกัน
แล้วก็ตัดสินใจค่ะจะร่วมกันร้องเพลงโปรด
ของนายประสิทธิ์เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้ตาย